ไปดูเหตุสยองกันหน่อยคุณผู้ชม

แล้วถูกรถที่วิ่งมาทับร่างเสียชีวิต
ซึ่งเบื้องต้นคาดว่าเขามีการแอบขึ้นไปบน ทางของรถไฟฟ้าสายสีเขียว

แล้วกระโดดลงมานะทำให้เขาเนี่ยเสียชีวิตแล้วรถที่ขับในอุโมงก็เบรกไม่ทัน
ก็ทับร่างไปอีกครับนะฮะผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณสามสิบปี
ทางด้านของเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงเข้าไปตรวจสอบสภาพศพของชายคนนี้
บริเวณอุโมงทางลอดวงเวียนบางเขนนะฮะก็พลัดตกลงไปในอุโมงดังกล่าว
ก็ส่งผลให้รถมอเตอร์ไซค์สามคันและรถยนต์หนึ่งคัน
รวมถึงรถประจำทางสายห้าสองสองที่กำลังวิ่งอยู่นะครับ
ภายในอุโมงเนี่ยก็เบรกไม่ทันแล้วก็เฉียวชนทับร่างของผู้ชายคนนี้ซ้ำไปอีก
โอ้โหหลายคันเลยนะคะ หลายคันนะครับนะฮะ
อันนี้แถววัดพระศรีเนอะวงเวียนบางเขตนะฮะ
ที่เกิดเหตุนั้นพบศพนายเอกราชดวงตานนท์อายุสักประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
เป็นชาวจังหวัดพิศนุโลกครับในสภาพสวมเสื้อยืดสีดำกางเกงยีนสีดำ
ขากับแขนนี่หักเลยมีเลือดนองเต็มพื้นไปหมด
นอนเสียชีวิตอยู่ในอุโมงณอุโมงเนี้ยเส้นทางที่ที่เขาตกลงมาเนี่ย
คือฝั่งมุ่งหน้าไปยังมเกษตรนะครับ ห่างจากผู้เสียชีวิตไปพบรถ
ฮอนด้าอเมสสีดำทะเบียนกไก่บใบไม้สามสามเก้าห้า
ทะเบียนพระนครศรีอายุทยาสภาพนี่โอ้โหกระโปรงท้ายยับเพราะว่า
กระจกก็หลุดทั้งแผงเพราะว่ารถโดยสารที่ขับมาตามหลังเนี่ย
สายห้าสองสองเนี่ยชนเข้าไปนะฮะแน่นอนก็เบรกไม่ทันนะครับ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยพอเห็นร่างคนตกมาก็พยายามเบรกเบร
เสร็จปุ๊บรถลงอุโมงมาครับมาเร็วอะเออก็ไปชนกันต่อต่อกันไปแบบนี้นะครับ
ก็ทำให้รถติดทีเดียวต้องปิดการจราจรนะครับ
เกือบชั่วโมงได้จากการสอบสวนคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
ผู้เสียชีวิตเนี่ยตกลงมาจากบริเวณจุดก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียว นะฮะ
ลงมากระแทกกับพื้นถนนก่อนที่รถยนต์ที่ขับมาคือฮอนด้าเนี่ย
ขับมากระแทกเขาอีกทีอย่างอย่างแรง จากนั้นพยายามจะหักหลบ
ไปที่เลนส์อีกฝั่งหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะให้มันห่างจากตัวคนที่ตกลงมาเนี่ย
แต่ว่าก็รถเมย์ที่ขับมาด้านหลังก็เบรกไม่ทันก็ชนซ้ำไปอีกนะครับ
เรื่องต้นเขาคาดกันว่าผู้ตายไม่ได้เป็นคนงานก่อสร้าง
เพราะว่าเครื่องแบบการแต่งกายไม่ใช่คนงานก่อสร้างแล้วก็ไปถามคนงานก่อสร้างเอง
ก็ก็ไม่รู้จักไม่คุ้นหน้าคุ้นตามมาก่อนเลยคาดว่าน่าจะเป็นบุคคลที่แอบเข้าไป
ที่มีการก่อสร้างของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวแล้วกระโดดลงมา ที่พื้นด้านล่าง
ทำให้เสียชีวิตนะฮะก็จะมีการเร่งสอบสวนสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ
เรื่องของแรงจูงใจว่าพัดตกเองหรือว่ามีคนทำให้ตกหรือว่าอย่างไรนะครับ